เมื่อคืนที่จังหวัดตราดที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
มีวัยรุ่นเขาก็ไปกินข้าวกันไปดื่มกินกัน

มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเอาปืนขึ้นมากราดยิงใส่ร้าน
มีทั้งคนโดนยิงบาดเจ็บและรถของชาวบ้านโดนลูกหลงเสียหายไปด้วยครับ
ควบคุมไม่ได้คำถามคือมามาดื่มมากินกันแล้วจะเอาปืนมาทำไมนะครับ
นี่ฮะก็มีคนเขาอยู่ในเหตุการณ์ถ่ายคลิปนี้เอาไว้
คือตอนแรกเนี่ยวัยรุ่นก็มานั่งดื่มกินกันที่ร้านนี้ริมถนนนะ
เส้นบ่อไร่สพบไร่ที่ตราดนะครับแล้วก็มีปากเสียงกัน
ตอนแรกก็ลุกฮือไปต่อยกันนะฮะชกต่อยกันอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านนะ
สักพักหนึ่งนะฮะก็มีผู้ชายคนหนึ่งชักปืนขึ้นมาแล้วแล้วก็ขึ้นลำกล้องแล้ว
เพื่อนเพื่อนเองก็พยายามห้ามปรามก่อนนะสักพักหนึ่งมีการสตาร์ทเครื่องรถจักรยานยนต์
แล้วก็มีเสียงเครื่องรถเนี่ยขับออกไปแต่ก็มีเสียงปืนตามมาหลายนัดเลย
รัวยิงปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งเลยนะฮะสักพักหนึ่งตำรวจสายตรวจสพบไร่ก็มา
แล้วก็มีคนโดนยิงบาดเจ็บไปชื่อว่าในโกอายุสามสิบสี่ปีนะฮะก็ รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ทีนี้พยานที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าคือก่อนเกิดเหตุทุกคนก็ทานดื่มกินกันอยู่ที่ร้าน
มีวัยรุ่นสองคนเดินข้ามฝั่งมาที่ร้านแล้วก็มีเรื่องชกต่อยกัน
จากนั้นก็ตามภาพมีเสียงปืนดังขึ้นนะจุดที่เขายิงกันเนี่ยกระสุนเหมือนพลาดไปโดนรถที่จอดอยู่
คันหนึ่งก็เสียหายเป็นรถของลูกค้าที่จอดทานข้าว ค่ะ
ตำรวจเองเขาไปตรวจสอบนะฮะในจุดเกิดเหตุไม่มีปลอกกระสุนคุณผู้ชมแต่ไปเจอมีดนะฮะตกอยู่ด้วย
แล้วก็มีรองเท้าของกลุ่มผู้ก่อเหตุด้วย
ส่วนคนยิงเนี่ยตำรวจก็มีบ่อแสแหละเพราะว่ามีทั้งคลิปทั้งภาพ
ซึ่งวันนี้แหละตำรวจก็มีการเรียกกลุ่มเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดไปสอบปากคำ
แล้วก็เดี๋ยวติดตามคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายก็คาดว่าพอไปเจอกันด้วยความเมา
เขม่นกันก็มีการทำร้ายแล้วก็ยิงกันแบบนี้นะครับค่ะ